ลุงตู่พร้อมหรือยังลุงตู่จะสู้ไหวไหมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์โควิดมันเป็นไฮบริดไปแล้วไฮบริดก็คือเป็นสายพันธุ์ผสมคืออัลฟากับเดลต้าเดิมทีอย่างใดอย่างหนึ่งใจคอไม่ดีแล้วแต่ว่าคราวนี้เนี่ยมันผสมกัน ผสมกันเรียบร้อยแล้วเจอคนติดในประเทศไทยแล้วอย่างน้อยเจ็ดรายด้วยกันฮะเฮ้ยเจอจากไหนคลัสเตอร์คนงานแคมป์คค่ะ นงานก่อสร้างไม่ต้องเอ่ยชื่อท่านแคมป์คนงานก่อสร้างอันนี้
การแพร่กระจายของเชื้อไฮบริดตัวนี้ได้ และ เจ็ด คนที่เหลือเนี่ยที่บอกหน้านั้นเป็นไงบ้าง
คนยังสบายดี ยืนยันว่าการติดเชื้อรอบนี้เนี่ยมันไม่ผสม
คือมันไม่ได้ผสมผสมกันแล้วก็รีบแพร่กระจายนะ
มันผสมผสานแล้วมันก็อยู่ในร่างกายของคน
วัคซีนที่มีอยู่เนี่ยต้องดูยังไม่ได้บอกไม่ได้หรือได้
วัคซีนที่มีอยู่ในสต๊อกบ้านเราประเทศไทยเนี่ย
ต้องมีการตรวจ ดี เอ็น เอ พันธุกรรมอีกทีว่าวัคซีนเนี่ยไหวไหม

เดี๋ยวฟังจากท่านอธิบดีสุภกิจฮะ อ๋อ
ผมอธิบายไปแล้วอย่างที่ ท่านบอกนะฮะ ครับ
ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ก็อย่างที่บอกไว้
ว่ามันเป็นไฮบริดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ดังนั้นต้องดูก่อนว่าวัคซีนที่มีในมือ
จะรับมือได้ไหมแต่ยืนยันว่าบ้านเราประเทศไทย
เจอโควิดที่มันผสมผสกันเอง
กลายเป็นโควิดไฮบริดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ขยับกลับมาดูเรื่องของตัวเลขการฉีดวัคซีน
ถ้าเป็นตัวเลขของวันนี้วันที่เท่าไหร่นะสิบสาม
เป็นตัวเลขของ สิบเอ็ดสิบเอ็ด กรกฎาคมฮะเหลือแสนแล้วเหรอค่ะ
ไม่ใช่สี่ห้าแสนเหรอ อันนั้นเป้าหมายไง ยัง ค่ะ
หมายต่อวันแต่ว่าศักยภาพจริงที่จะสามารถทำได้
คือหมอท่านพร้อมแต่ว่าวัคซีนมีพร้อมหรือเปล่าก็ไม่รู้
แสนกับอีก ยี่สิบห้า โดสต่อวันเป็นตัวเลขของ สิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ
ดูตัวเลขภาพรวมบ้านเราประเทศไทย สิบสองล้านห้าแสนหกหมื่นเก้าพันสองร้อยสิบสาม โดส
แบ่งเป็นเข็มแรกที่ฉีดกันไปแล้วเนี่ยเก้าล้านสามเป็นเข็มสอง สามล้านสอง
นับถอยหลังตามเป้าที่ลุงตู่นัดไว้หนึ่งร้อยล้านโดสสามสิบเอ็ดธันวาคม
ประเทศไทยฉีด ห้าสิบ ล้านคนอะ หนึ่งร้อย ล้านโดส
พี่ต้น สิบสองล้านกว่าคนน่ะพี่ลบซีโนแวคซีโนแวคสองเข็มไปหรือยัง อะไรฮะ
เพราะเขายกเลิกใช้แล้วนะ เอาเหรอ เอาแผนเดิมก่อนสิ คุณจะมาอาบูธเบิร์ดแขมใหม่
ผสมใหม่ อุ้ยมันตั้งข้อสังเกตถ้าใจแป้วลงไปก่อน เดิมเลย เอา ร้อย
เจ็ดสิบสองวัน พยานยังไงคุณหมอบอกมือก็งอกมาแล้วนะเออ
ครบมือแล้วเนี่ยสี่มือแล้วเนี่ยหน้าก็มีหลายหน้าจะเป็นทศกัณฐ์อยู่แล้ว
ยังไม่สามารถที่จะดำเนินการฉีดได้ตามเป้าหมายวันละห้าแสนโดส
ได้ส่งกำลังใจอย่างเดียวเลยฮะส่งกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านนะฮะ

สรุปบ้านเราตอนนี้วัคซีนหลักคืออะไรคะ?
เอาแบบปั่นผสม อ่า ต้องมาผสมกัน